ก็คือให้บอกชื่อของนักเตะ
ทีมชาติอังกฤษ กับทางสหรัฐอืม

เออ เออแล้วถ้าเกิดจิ้มปุ๊บตาย

ถ้าตายปั๊บ ก็ แล้วมัน แล้วมันต่างจากเกมที่แล้วยังไงวะเนี่ย
ไม่ เกมที่ แล้วเวลา บีบ โอ้ โห โหโห เป็นดวงเป็นดวงนี่ดวง
อันนี้ดวงล้วนๆแล้วทีนี้อืม อย่างนี้อะดวง

รู้แล้วเอาจริงนะ จะไปเสียบตั้งแต่ รู้แล้ว
จะไม่เสียบ ตั้งแต่ นี่ตั้งแต่มันเข้ามาครึ่งนึงแล้ว
เนี่ยเรารู้แล้วมันอยู่แน่เราก็เลยปั้งเข้าไปเลย เออเห็น ไหม ไม่หรอกเราเราเห็นอยู่แล้ว เอ อ พี่เจ

น่าจะ สบาย อ่า เริ่มที่น้องแฟร์ก่อนเริ่ม น่าจะได้นะคะ โอเค
เก็บเลยเออเก็บเลย เก็บเลย ไปไป ไปไป ไปไป เอออ่า ไปที่นัดเลยไปนัดเลยเออพนัทไม่ ดูแล้ว เก็บเก็บเก็บเก็บ เก็บ มามามาเก็บที่หมดเลยมา มาเออรวมไว้เออ พี่เจ

คุณเลย โดนเนี่ย
เห็นไหมผมรู้ไงผมรู้ไง เห็นไหมเออ ตอนนี้ผมบอก พี่เจ พี่เจ
เล่าก็ได้นะ ผมสามารถแทงให้คุณได้เลยทันที ผมรู้หมด ว่าอะไร ยังไง เออ เออ เออ กลัวกลัวเกมจบเร็วเหรอ กลัวรายการมันจบ เร็ว เออ รีบเรารีบใช่ ไหม เรา รีบใช่

เอาสิ โอ้โห รู้รู้

ดีไง เออ เออ อันนี้อันนี้เขาเรียกซวยครับวันนี้ เดี๋ยว

แฟร์แฟร์แฟร์ ริชาร์ลิซอน ริชาร์ลิซอนค่ะ
เหรอ เอออ่าให้ใครแทง ได้เลยเปิด ให้เลย ยาก อะไรเนี่ยนะโอ้ ไม่ ยากหรอกวัน นี้ก็ต้องวัดดวงกันไปเลย ไม่ มันรู้ เว้ย

รู้ แล้ว รู้ เออ ยากอะไร อะคุณให้ พี่เจรู้ พี่เจ รู้เหรอ เฮ้ ย
ผมจิ้มแล้วทำโทษให้คุณดีกว่า ง่ายกว่าเออ เออ เดี๋ยวจริงอะ ไปไม่ต้องบทลงโทษไปดีกว่าไป ไปบทลงโทษไปที่ไม่ใช่ลูกโป่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ

แล้วถ้าคุณต้องเลือกให้ใครแทนถูกแล้วได้

น่ารัก เออนะครับเอาวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์อังกฤษ